คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะคะ
จะบอกว่านักข่าวเนี่ยงงกันเป็นไก่ไก่ตาแตก

ค่ะเทศกาลของขวัญเพื่อสุขภาพนี่แหละ เรื่องแผนปั๊มทายาทของเธอ หลังแต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการไป สี่ ปีแล้วนะคะ แถมก่อนหน้านี้ยังบอกว่าอยากมีแล้วอยากมีลูกแล้ว
แต่ก็ใช้วิธีธรรมชาติก่อนแล้วกัน
ที่บอกว่านักข่าวอ้าปากค้างก็เพราะว่าเธอบอกว่าตอนนี้
พับโปรเจกต์มีลูกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าเธอกับคุณสามีเนี่ยเพิ่งคุยตกลงที่จะขอห่างกันก่อนแล้วกัน
เอองงข้ามไปเรื่องนู้นเลย
เพื่อต่างคนต่างไปทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ถนัด
จากนั้นค่ะค่อยกลับมาคุยกันอีกที
เพราะต่างคนต่างได้พยายามปรับจูนแล้ว

เดี๋ยวไปฟังเหตุผลทั้งหมดจากปากสาวพันธุ์กันค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้คิดแล้วค่ะจริงๆตอนนี้คือ

เราก็ยังแบบเหมือนกับว่าเราก็ห่างกันด้วยช่วงนี้
มีปัญหากันมาแบบยาวนานแล้วแบบสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รู้สึกว่างั้นลองแบบว่าห่างกันไปดูก่อนไหม
แบบแยกไปทำอะไรที่เขาชอบอะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่าไหม
เพราะว่าเราก็คือเราก็แบบทำทุกอย่างมาตลอดแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบเออให้เขาลองไปทำในสิ่งที่เขาแบบต้องการก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลย

แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่มีอะไรดีก็คงแบบเออค่อยว่ากันอีกทีอะไรอย่างนี้ เออ
อันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของน้องพันธ์วรการแล้วกัน
นะคะหลังจากที่แต่งงแต่งงานไปแล้วนะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็บอกตลอดว่าอยากจะมีเบบีนะคะ
แต่เจอพันธุ์ทีไรดิฉันนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ